ตุ๊กแกเอามือถูตุ๊กแกเล่นนี้ด้วย คุณแซคเป็นพี่เลี้ยงเหรอเนี่ย

ขอถามคำเดียวว่าใช่ใช่ไหม

นึกว่าจะส่งหน้าเข้าโบสถ์เลยนะเมื่อกี้
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอ
นี่นะนี่นะ
สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขัน
ในยกที่สิบของการพบกันระหว่าง
ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง
กับทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชนบุรี
ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ
ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซ

ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
เส้นทางการต่อสู้ของทีมกระต่ายซ่า

มีคะแนนสะสมนำทีมลูกหมูสามตัวเพียงสามคะแนน
มาในยกนี้ซึ่งเป็นยกที่สิบ

เพลงซ่าท้าให้เต้น
ทั้งสองทีมมีความตั้งใจ
ที่จะซุ่มซ้อมให้การแสดงออกมาดีที่สุด
จะได้ใจกรรมการกันทีมละกี่คะแนน
มาติดตามชมความน่ารักของเด็กทั้งสองทีมได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
เชิญพบกับพิธีกรขวัญใจแม่ยก
คุณชัยยามิตรชัย

เพราะว่าวันนี้นะเป็นการแข่งขันในยกที่สิบนะครับ
แต่ตอนนี้นะฮะเรามีกรรมการใหม่มาเสริมทัพ
กรรมการของเรานะฮะ มีคุณฝนธนสุนทร พ่อเจนพบจบกระบวนวัน

เดี๋ยวคุณเสมา

แหม

เดิมหน่อยอะทำงอนหนา
จริงๆไม่เปิดเผยที่ไหนเลยนะเนี่ย
บอกแล้วว่าอย่าไปเรียกให้ได้ยินเตือนใจฟัง
พี่หอย อะ ยังไม่รู้ซะแล้วเก้าอี้ตัวนั้นน่ะอาถรรพ์

ก่อนตายจะทุลนทุลายเลยทีเดียว
พอแตะมือเปลี่ยนแล้วหน้าตาดีขึ้นเรื่อยนะ

คนที่แล้วนี่ไอซ์สลันยูนะ ครับผม
ไม่นึกไม่ถึงเลยว่าจะกลายเป็นหอยได้

อะ ไอ้นี่ตัวอะไร

คือจริงๆเกณฑ์ในวันนี้จะต้องดูจากท่าเต้นเป็นหลักตามโจทย์เพลง
ผมจะเน้นความสนุกสนานครับวันนี้

ก็คงองค์ดูเขาเรียกว่าดูภาพรวมเนาะ

ไม่ว่าจะการร้องไม่ว่าจะการเต้นนะ
ที่สำคัญที่สุดใครร้องออกมาแล้วมันซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อ ขอคำว่าซ่าอีกทีได้ไหมฮะ ครับซ่า

ให้ฝนให้ฝนให้ฝน

และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นการแข่งขันในยกที่สิบนะครับ
ที่สิบนี้ซึ่งทางรายการของเราเป็นผู้ตั้งโจทย์เอาไว้
เพลงในวันนี้ก็คือเพลงซ่าท้าให้เต้นครับ
น้องต้องรวมพลังกันให้เต็มที่
มีเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นที่จะได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดจำนวน สามหมื่น บาทครับ

เพราะว่ามันเป็นทางที่ถนัดของพวกเราสามคนอยู่แล้วค่ะ
หนูก็เลยเลือกเพลงจีนี่จ๋าค่ะ

จะทำให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ เห็นความสามารถอย่างอื่นของพวกเราค่ะ

โชว์

และพวกเราเชื่อมั่นว่านะคะ เพลงที่พวกเราเลือกเนี่ย
จะทำให้ผู้ชมในห้องส่งแล้วก็ผู้ชมทั่วประเทศนะคะ

เย้
มาพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมนะครับจากจังหวัดจันทบุรี
และจังหวัดชนบุรีทั้งสองทีมส่งตัวแทนขึ้นมาเลยครับ
พี่เลี้ยงครับก็ไม่บอกกับน้องหรือไง

เออคุณฮะคุณความรู้สึกช้ามากเลย
เพิ่งเห็นจริงๆเพิ่งเห็นจริงๆและนี่ยืนอยู่
ผมบอกว่าตุ๊กแกเอามือถูตุ๊กแกเล่นอย่างนี้ด้วย
คุณแซคฮะ คุณแซคเป็นพี่เลี้ยงเหรอ พี่หอยสวัสดีครับ
คุณแซคเป็นพี่เลี้ยงเหรอฮะเนี่ย ใช่ครับ

คุณจะไหวเหรอครับคุณแซคครับ
ไหวไม่ไหวก็เป็นมาหลายวันแล้วครับ
เออเอาเป็นมาหลายวันแล้วเหมือนเป็นหวัด
คุณแซคแล้วทำไมขึ้นกันมาหมดเลยเนี่ย
สองทีม ยังไงกันอันนี้เป็นตัวแทนกันทั้งทีมเลยครับผม

เอายังไงหมายถึงว่ายังไง ร้องกันเลยเหรอ เพราะว่าเราบอก แข่งกันเป็นทีมเลยครับ ใช่ครับ ยกทีมมาสู้

ดท่าอะไรอย่างนี้คือได้ครูมา

มาหมดเลยลูก นี่ เออ เออเฮ้ เฮ้ โอ้ โอ้โหเก่งอะ ครูขอบคุณมากครับ เดี๋ยว ขึ้นยืนก่อนอ่า ขอบคุณครับ

ครูก็สอนเต้นแต่วันนี้ครูไม่มาค่ะ
แล้วคุณครูที่สอนเต้นหนูจริงแล้วเขาสอนอะไรอยู่ลูก

เดี๋ยวไม่ความคิดเห็นไม่ตรงกันว่ะ ไอ้ไอ้ไอ้คน

เดี๋ยวถ้าครูสอนแอโรบิกทั้งเพลงก็

พี่หอยพี่หอยไม่รู้อะไรซะแล้ว

เนี่ยเนี่ย detail สะโพกสลาตันนะจะบอกให้ อ๋อ เฮ้ยขอดูหน่อยได้ปะล่ะ ขอดูนิดนึงได้ไหม
ว้า เออขอโทษเออหนูจ๋า สุดยอด เก็บด้วยป่ะ เก็บด้วยอะ นึกว่าจะส่งหน้าเข้าโบสถ์เลยนะ
แข่งก่อน อยากดูทีมลูกหมูอะ ไม่เอาไม่เอากระต่ายดีกว่า เฮ้ยไม่เอาลูกลูกหมูสาม

ก็ตามแต่ผมเห็นเมื่อกี้น้องเขาเต้นกัน

กระต่ายดีกว่า ได้ไหมเล่าเอากระต่ายก่อนได้ไหม อะเอากระต่ายก่อนก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่เอาหมูก่อนแล้วกัน

ก็พี่พี่บอกจะเอากระต่ายซ่าไง

เพราะว่าตอนนี้น้องมีคะแนนสะสมเนี่ยยังตามอยู่

อ๋อ โอ้โห น่ารัก

เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรที่หนูจะมาโชว์ในวันนี้
โหนี่เลือกเพลงของพ่อเจนพบเลยเหรอ?

ใช่ ไม่ใช่ นี่จินจินนี่จินไม่ใช่เจนนี่
เจนภพไม่ใช่เจนนี่ บ้าหรือไง จริง อ๋ออ๋ออ๋อต้องเต้นด้วยค่ะ อะไร

ท่อนที่จะทำให้คนลุกมาขยับได้เนี่ย

เพราะว่าท่อนกลางเป็นอะไรที่คนรู้จักง่าย
แล้วก็มันเป็นท่าง่ายท่าเบสิกเบสิก

พอดนตรีขึ้นมามันก็ร้าวใจเลย

จะทำให้เราเล้าใจได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง

เราจะได้เห็นความสามัคคี

ท่อนสุดท้ายเป็นท่อนโซโล่
ซึ่งถ้าเต้นเนี่ยก็มีเยอะมากด้วย

ให้กำลังใจเด็กหน่อยเร็วจะร้องแล้ว

สู้ สู้ไหม สู้
ให้กำลังใจหน่อยสู้ไหม

แล้วก็ความสามารถที่เกินตัวพวกเขาจริง

กับบทเพลง

คุณจะพลาดช็อตเด็ดทีเด็ด
จากทีมลูกหมูสามตัวแน่นอนครับผม
ม ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
โชว์แรกของโจทย์เพลงซ่าท้าให้เต้น
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วกับเพลงจินนี่จ๋า
จากทีมลูกหมูสามตัว
พวกเราจะมาร้องเพลง จีนี่จ๋า

ให้ใครไม่เคยจะไปที่ไหนไปกับใครไม่มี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

ภูมิใจมาก ๆ แล้วค่ะ พี่หอยนอนตายตาหลับแล้วค่ะ ยังยังยัง
ขอยังอยู่ สุดยอดค่ะตบมือให้อีกครั้งหนึ่ง สุดยอดจริงๆ
เป็นไงลูกฟังคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการแล้วรู้สึกยังไงลูก
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีคำชมบ้างค่ะ

ชมหมดเลยนะชมมากมายก่ายกองเลยนะลูก
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
ร้องและเต้นเป็นทีมเวิร์คแบบนี้
น่าจะเก็บคะแนนจากใจกรรมการได้มาก
พอดูช่วงหน้ามาลุ้นผลกันครับ
โจทย์เพลงซ่าท้าให้เต้นในเพลงจีนี่จ๋า
จะทำให้ทีมลูกหมูสามตัวเก็บคะแนนได้กี่แต้ม
และจะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้นำได้หรือไม่

ยกที่สิบนี้คณะกรรมการทุกท่าน
มีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มสำหรับเพลงนี้สามสิบคะแนน
คณะกรรมการจะให้ทีมลูกหมูสามตัวเท่าไหร่ครับ
และคะแนนของทีมลูกหมูสามตัวคือ

คะแนนครับ

ผมเดี๋ยวเผื่อใจไงเผื่อใจเพราะว่า อ๋อ

นี่ดีขนาดนี้คุณยังให้เก้าทำไมคุณใจไม้ไส้ระกำขนาดนี้
เด็กทำดีขนาดนี้ คุณให้แค่เก้าคุณฝน

เอาละวันนี้คิดว่าการแข่งขันเนี่ยนะ อ๋อพี่หอย
เผื่อใจไว้เผื่อใจไว้อีกนิดนึง
เผื่อใจได้ไม่เป็นไรพี่หอย ผมเชื่อว่าถ้าปุ๊บไปให้สิบ
ดูแลเปล่าอะ
ก็ได้ ผมก็ไม่ใช่เสือสิบเอ็ดตัวซะด้วย ผมไม่รู้จะไปยังไง
ผมมันต้องมีการแบบว่าเฉือนชนะกันบ้าง

หัวคิดไหม เอ้าคุณด่าอีกสองคนไม่มีเหรอครับ คุณ เขามีหัวคิด
ผมคิดว่าคุณน่าจะมีเรื่องกับผมแล้วตอนนี้
ผมไม่ได้เอ่ย

เพราะฉะนั้นหมดหน้าที่ของทีมหนูแล้ว

ของทีมฝ่ายตรงข้ามที่จะขึ้นมา
ดูสิว่าเขาจะมาใน
เพลงอะไรและเขาจะต่อกรกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเชิญทีมลูกหมูสามตัวไปพักก่อนครับ ทีมลูกหมูสามตัวทำคะแนนในรอบนี้เพิ่มไปอีกยี่สิบเก้าคะแนน
รวมคะแนนสะสมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบ คะแนน
หลังจากที่จบโชว์เสร็จนะครับผมพี่แซคต้องขอปรบมือแล้วก็ขอชื่นชมแก๊งลูกหมูนะครับ
เก่งมากนะครับผมทั้งเต้นทั้งร้องแล้วก็ เขาเรียกว่าผิวไหวเหนือสายน้ำมากมากนะครับผม
หลังจากที่โชว์เสร็จครับทราบผลคะแนนแล้วรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็มีคำชมหลายอย่างมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วความชมของกรรมการเนี่ยสามารถนำให้เราไปพัฒนาต่อไปได้ค่ะอืม

การเดินทางในยกที่สิบผ่านครึ่งแรกไปแล้วกับผลงานของทีมลูกหมูสามตัว
ที่ทั้งร้องทั้งเต้นได้น่าประทับใจมากๆซึ่งน่าจะทำให้ทีมกระต่ายซ่ากดดันไม่น้อยเลยทีเดียว
และทีมกระต่ายซ่าจะสู้พลังเต้นสุดซ่าของทีมลูกหมูสามตัวได้หรือไม่
เพลงจักกิ้มกับตกโตจะเรียกคะแนนได้เท่าไหร่ต้องมาติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่า
ก็คือจิ้งจกส่วนตักโตก็คือตุ๊กแกแต่ว่าจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแก
จักกิมคืออะไร จักกิ้มคืออะไร จักกิมคือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกค่ะ แล้วคังคกอะลูกคังคก พี่หอยค่ะ เอาละครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับ
ทำไมถึงชอบพี่หอย หนูชอบไอ้ตรงมัดจุกของพี่หอยอะครับ
พี่หอยเหมือนมาริโอมากเลยครับ มาริโอเก็บเห็ดในเกมครับ มาริโอเมาเลอร์